ทุกผู้ชมครับมีวินจักรยานยนต์รับจ้างที่ฉะเชิงเซา
ความจริงเป็นเพื่อนร่วมวินเป็นเพื่อนซีกันมาก

เช้าที่ผ่านมาเนี่ยไปเจอกันบนถนน
ทะเลาะกันชกต่อยกันสุดท้ายชักปืนขึ้นมา

นี่ตอนที่เจ็บสาหัสนอนหายใจรวยรินอยู่นะครับ
ทุกผู้ชมครับ ผู้ที่ถูกยิงเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง
อยู่ที่เชิงสะพานข้ามคลองบางขื่อนะฮะ
ในนิคมอุตสาหกรรมที่ตะบนบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
นี่ฮะนี่คือนายสุรเชษฐ์อ่อนคำอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
เขาเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างวินวัดพิมพา เสื้อเนี่ยเสื้อวินเบอร์หกสิบ
ถูกยิงกระสุนเข้าขมับซ้ายหนึ่งนัดที่หน้าท้องอีกสองนัด
นอนหายใจรวยรินบาดเจ็บสาหัสอยู่บนถนนนี่หมวกกันน็อกนะฮะ
เลือดนี่ท่วมตัวเลย นี่ร่องรอยที่หน้าท้องนะครับ
อีกนัดหนึ่งเข้าขมับซ้ายนะฮะ
ภรรยานี่ขี่รถมาเจอสามีพอดีนะฮะ
ภรรยาเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาเจอสามีนอนจมกองเลือดอยู่ข้างถนนเมื่อเช้า
เห็นแล้วจำได้ตกใจจอดรถมาดู
รีบโทรแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจให้มาช่วย
แต่เขาไม่เคยเล่าอะไร ให้ฟังใช่ไหม กู้ภัยมาถึงก็พยายามเต็มที่แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

มือยิงเป็นเพื่อนร่วมวินนะฮะชื่อนายภัยศาลวงศาอายุห้าสิบหกปี
คนนี้ฮะ วินเดียวกันเลยวินวัดพิมพา
ใส่เสื้อวินเบอร์สี่สิบหก
หลังก่อเหตุยิงนายสุรเชษแล้วเนี่ย
นายภัยศาลไปมอบตัวที่สพบังปะกง
พร้อมกับปืนลูกโม่จุดสามแปด
นี่ฮะปืนที่ใช้ก่อเหตุ
นี่โอ้โห คือนายภัยศาลบอกว่าอย่างนี้ฮะ
เขาให้การอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับผู้ตายมาหลายสิบปีนะ

ที่ภัยศาลบอกตัวเขาเนี่ยไปบวช
ก็เลยฝากเสื้อวินเบอร์สี่สิบหกของวัดพิมพา
เอาไว้กับสุรเชษผู้ตาย
เพื่อให้วิ่งหารายได้
จะได้เอาเอาเงินเนี่ยไปซื้อเสื้อวินใส่เป็นของตัวเอง
ภัยศาลบอกว่าพอเขาศึกมาเนี่ยนะสุรเชษเนี่ยทำท่าทางเหมือนกับไม่อยากคืนเสื้อวิน
เลยมีปัญหากันมาตลอด โดยเวลาที่มาที่วินเนี่ยยังชอบมาถมน้ำลายใส่เขาด้วย
บางทีไปเจอช็อกที่ใช้เขียนหมายเลขคิวก็ไปเตะช็อก
ท่าทางแสดงแบบไม่พอใจ แต่ช่วงหลังเนี่ยเขาอ้างว่าเขาไม่อยากมีปัญหา
เขาก็เลยทำนำบัตรแจกลูกค้า เผื่อลูกค้าอยากจะ เรียกวงเรียกวิน
ก็โทรมาตามเบอร์นี้นะเขาไม่เข้ามานั่งที่วินก็แล้วกัน
หาว่าไปแจกนำบัตรแย่งลูกค้าตัดหน้าเขาอีก แล้วเวลามีเหตุการณ์อะไรเนี่ย เขาก็
ให้ไปรับผู้โดยสารในที่เปลี่ยวพอไปถึงก็ไม่มีคนอีก
มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก ก็เลยเชื่อว่าต้องมีคนแกล้งเขา
แล้วอาจจะมีคนแบบจ้องเล่นงานเขา เวลาโทรมาหลอกว่า
ไปรับผู้โดยสารตรงนี้หน่อยมารับตรงนี้หน่อย
ไปถึงเป็นที่เปลี่ยวด้วย แต่ไม่เจอผู้โดยสาร ค่ะ
ก็เลยไม่ไว้ใจว่าเอ๊ะต่อไปเกิดมีคนโทรมาเรียกแล้วไปถึง
แล้วไม่เจอใครที่เปลี่ยวถูกทำอะไรขึ้นมาจะจะเป็นอันตราย
ตั้งแต่นั้นนายภัยศาลอ้างว่าเขาก็เลยพกปืนติดตัวตลอดเวลา
จนกระทั่งเช้าวันนี้นะครับ นายภัยศาลบอกว่า
เขาไปรับผู้โดยสารเป็นชาวเมียนมาขี่รถไปรับผู้โดยสาร
ระหว่างทางไปเจอกับนายสุรเชษฐ์ กำลังขี่รถ
จะไปส่งผู้โดยสารอยู่ด้านหน้าเหมือนกัน จากนั้นเนี่ย
นายภัยศาลอ้างว่านายสุรเชษเนี่ยนะเขาบ
เขาก็พยายามจะขี่แซงหลังจากเห็นสุรเชษ
แต่ฝั่งสุรเชษก็ขี่รถเบียดเขาอีกเบียดไปเบียดมาไม่ยอมให้แซง
มีจังหวะหนึ่งนายภัยศาลบอกว่ากำลังเร่งเครื่องแซง
สุรเชษเนี่ยยกขาขึ้นมาถีบรถเขา เหมือนกับ
จงใจจะให้รถเขาล้มทั้งที่มีผู้โดยสาร
ก่อนที่จะตะโกนเรียกบอกให้หยุดรถ แล้วก็จอดลงมา
ท้าต่อยกัน นี่ฮะนายภัยศาลบอกว่าตอนนั้นเนี่ย อืม
พอจอดรถก็ยังถามอยู่ว่าทำแบบนี้ทำไม
แล้วเขาเห็นว่าสุรเชษเนี่ยตัวใหญ่กว่าเขาคิดว่าเขาสู้ไม่ได้แน่
แน่ที่สุรเชษมาท้าต่อยเนี่ยนะเขาก็เลยชักปืนขึ้นมาแล้วก็เดินไปหาสุรเชษ
แล้วจ่อยิงเข้าศีรษะหนึ่งนัด ยิงเข้าข้อมืออีกหนึ่งนัด
แต่กระสุนเนี่ยมันพลาดไปถูกหน้าท้อง ฝั่งสุรเชษก็ตะโกน
บอกบอกพอแล้วพอแล้วภัยศาลก็เลยกลับไปขี่รถจักรยาน
ไปส่งผู้โดยสารต่อนะ ดูสิ ยิงเข้าไปแล้วนะ บอกผมก็กลับไปรถผมค่ะ อืม
แล้วขี่ไปส่งผู้โดยสารที่โรงงานต่อแล้วก็ขี่รถมามอบตัวที่สพบางปะกง
เขาอ้างว่าเขายิงไปเนี่ยแค่ตั้งใจจะยิงสั่งสอน ที่มาแสดงพฤติกรรม
หยามศักดิ์ศรีมาดูหมินเขา ไม่ได้จงใจจะยิงมาให้เขาเสียชีวิต
ต่างคนต่างขี่ได้ผู้โดยสารมา ขี่ตามหลังกันมาแล้วผมจะแซงมันไม่ให้แซง
พอลอดใต้สะพานปุ๊บเหมือนมันจะยกขาทีบอกอ้าว มึงมีปัญหาอะไรเนี่ย ครับ
จะมาจีบกูเนี่ยมีปัญหาอะไรมาหาเรื่องอะไรกูนักหนา กูไม่อยากยุ่งกับมึงนะ อืม
บอกมาจอดรถมาต่อยเลยผมก็เลยตัวมันใหญ่กว่าสู้ไม่ได้มั้ง
นึกได้พกปืนมาก็เลยหลับหูหลับตายิง
หลังจากนั้นสพบังปะกงคุมตัวนายไพศาลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไปทั้งเนี่ยแหละชุดที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละนะครับ
เสื้อสีชมพูกางเกงขาสั้นลายพรางหมวกกันน็อกเต็มใบ
คือดูท่าทางแล้วดูก็ไม่ได้เคร่งเครียดดูหรือว่ากังวลอะไรเลยนะ
ทำแผนเสร็จผู้สื่อข่าวก็ถามถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
นายภัยศาลบอก ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกัน ให้ข้อมูลให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วตำรวจก็คุมตัวขึ้นรถไปสอบสวนต่อที่สพบังปะกง
นี่ฮะช่วงที่ก่อเหตุไปยิงเพื่อนวินจักรยานยนต์เดียวกัน
ทีมข่าวของเราได้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดในซอยพิมพาสองนะครับ
เป็นทางลัดเข้านิคมอุตสาหกรรม เวลโกนะฮะ
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตร
นี่จะเห็นจักรยานยนต์นี่ของ สุรเชษฐ์ผู้ตายเขาขี่ จะไปส่งผู้โดยสาร
แล้วนายภัยศาลก็มีผู้โดยสารเหมือนกันขี่รถตามไล่หลังกันไป
นี่ฮะ ผ่านหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งห่างจาก จุดเกิดเหตุไม่เท่าไหร่นะครับ
วงจรปิดอีกมุมหนึ่งเป็นร้านค้าที่ท้ายซอยนะฮะ
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
จะเห็นว่า รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุขี่ตามรถ
ของผู้ตายไปอย่างกระชั้นชิดใกล้กันมากขึ้น
จากจุดแรกเนี่ยที่เห็นกล้องวงจรปิดไกลๆนี่ใกล้กันแล้ว
ซึ่งยังมีผู้โดยสารนั่งซ้อนท้ายอยู่ทั้งสองคัน
เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยนายภัยศาลอ้างว่าพยายามจะขี่แซงกันไปแซงกันมา
จนช่วงจะแซงเนี่ย ฝั่งของผู้ตายยกเท้ามาถีบรถเขาก่อน
ก็เลยมีปัญหาเรียกให้จอดรถกัน ท้าชกกันแต่เขาเห็นว่าเขาสู้ไม่ได้
เขาเลยชักปืนมาแล้วก็เอาไปยิง เราได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนะครับ
เธอบอกว่าสามี เคยมาระบายให้ฟัง บอกว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมวิน
ก็คือนายภัยศาลแต่ไม่ได้บอกว่ามีปัญหาอะไรกัน
ประเด็นที่นายภัยศาลอ้างว่าเคยให้นายสุรเชษฐ์สามีเธอยืมเสื้อวิน
ตอนที่นายภัยศาลไปบวช ภรรยาผู้ตายขอชี้แจง
บอกว่าจริงแล้วเนี่ย ไม่ใช่การให้ยืมฟรีแต่คือการเช่า
ซึ่งที่นายภัยศาลหาว่าสามีเธอมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
หลังจากที่ ศึกมาแล้วมาวิ่งวินต่อ เหมือนกับไม่อยากจะยอมคืนเสื้อวิน
มาถมน้ำลายใส่เตะช็อกใส่ ภรรยาผู้ตายยืนยันว่าสามีไม่ใช่คนแบบนั้นนะฮะ
พร้อมกับบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับสามีเธอด้วยนะ
คนก่อเหตุจะกล่าวอ้างจะพูดอะไรก็ได้แต่สามีเธอตายไปแล้วไม่สามารถมาพูดอะไรได้
ผู้โดยสารก็ร้องเรียนเขาเคยพูดอย่างเงี้ยแต่
เราก็ไม่ได้ใส่ใจเราก็ว่าเรามาทำมาหากินเราไม่ต้องไปมีเรื่อง
เมื่อก่อนเช่า เห็นที่เขามาบอกว่าเช่า

ก่อนเช่าก่อนก่อนที่จะไปลงทะเบียนอะไรค่ะ

ไม่เขาจะพูดยังไงก็ได้นะหนู
คนเสียชีวิตแล้วพูดไม่ได้เขาจะพูดยังไงก็ได้

หัวหน้าวินจักรยานยนต์รับจ้างวินหน้าตลาดพิมพา
ก็คือ นายอภิเชษ แตงเอี่ยมนี่ฮะ
คือทางคุณอภิเชษเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองคนนะ
คือผู้ตายกับผู้ต้องหาเขาสนิทกันมากเขารักกันมาก
รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ให้ยืมเสื้อวินกันจริง
ช่วงที่นายภัยศาลมือยิงบวชเป็นพระเนี่ย
ให้ฝั่งผู้ตายเขายืมเสื้อวินขี่วิน
แต่ระยะหลังไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันนะ
ทางฝั่งผู้ตายก็เลยต้องไปหาเสื้อวินมาใส่มาขี่วินนี่ฮะ
แต่ยืนยันว่าไม่เคยเห็นผู้ตายเขาแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว
อย่างเช่นไปถมน้ำลายใส่ไปเตะช็อกใส่ไม่เคยเห็นนะฮะ แต่มีปัญหากันเนี่ยมีจริงทางหัวหน้าวินเคยบอกบอก
เขายังทะเลาะกันอยู่แล้วก็ถึงขั้นเนี่ยฮะไปยิงกันตาย
เปรียบกันอะไรอย่างเงี้ยแกเคยพูดอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ใช่ใช่ไม่ชอบคนเอาเปรียบกันทำมาหากินเหมือนกัน นี่เขาก็บอกว่า อารมณ์รวยกันไปเถอะเพราะเราก็ทำมาหากินเหมือนกันต่างถิ่นเหมือนกัน อืม เพราะผมก็เป็นหัวหน้ามาผมก็อยากแบบให้ พวกน้าๆพี่ๆน้องๆอะไรอ๋อแก แกพูดว่าแกไม่ชอบคนที่เอาเปรียบแก เงี้ย
นั่นกันไม่ไม่อยากให้มีเรื่องอะไรกันก็เคยเตือนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมครับทางตำรวจสภ.บางปะกง แจ้งข้อหาสามข้อหากับนายไพศาลมือยิงนะฮะ คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ที่เหลือก็เป็นความผิดเรื่องของอาวุธปืน แล้วก็การยิงปืน นี่นะฮะ เดี๋ยวส่งตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป ค่ะ พาไปที่